คู่กัดสะบัดข่าว

ดอทจุดแบบนี้มันมีปัญหาอะไรกับคุณ

และแน่นอนนะครับอยากให้คุณผู้ชมมีส่วนร่วม
ในการจัดรายการกับเราส่งข้อความไลน์มาคุยกัน
ดีเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็ชวนคุยกันเรื่องสบาย
น่าจะเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวคุณผู้ชมเกี่ยวกับสัตว์
เออสัตว์ชนิดไหนที่คุณผู้ชมเห็นแล้วต้องวิ่งหนี
เอ้าส่งมาแล้วกันนะครับผ่านทางช่องทางไลน์นี่แหละ
ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันรีบแอดเป็นเพื่อนนะครับ

อย่าลืมบอกสัตว์ที่คุณเห็นแล้วต้องหนีเนี่ย
พร้อมกับแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ของคุณด้วย
ไม่ต้องห่วงว่าใครจะเห็นเบอร์โทรของคุณนะ
เพราะว่าเบอร์โทรนี้จะเห็นเฉพาะทีมงานเท่านั้น
รู้แบบนี้แล้วก็ส่งกันเข้ามาได้รัวเลยจ้า
ผู้โชคดีท้ายรายการจะเป็นใครเดี๋ยวประกาศกันแน่นอน
บัตรกำนันตั้งห้าร้อยบาทจากบิ๊กซีสองรางวัลนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ค่ะ ส่วนวันนี้เรื่องราวของเรามันหลากหลายนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด

มีหลานชายเกิดอาการคลุ้มคลั่งทะเลาะกับลุงตัวเอง
ตีหัวลุงจนสลบเลยครับ
อากาศร้อนก็ไม่เท่านุ่มบิ๊กไบค์คนนี้อารมณ์ร้อน
ถือมีดยาวลงไปไฟ่กันกลางถนนกับคู่กรณี
ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเดี๋ยวรู้กัน
โอ้โหนี่ก็ร้อนไม่แพ้กัน
มีคนมาร้องเรียนหมอปลาว่าถูกหลอก
แล้วก็ยังไงรู้ไหมพอหมอปลาลงพื้นที่
เมียหมอปลาของขึ้นโอ้โหกระโดดถีบ

แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ใน คู่กัดสะบัดข่าว
คุณชิสาช่วยย้ำนิดนึงคุณผู้ชมจะได้ส่งข้อความไลน์มา
วันนี้เราชวนคุยว่าสัตว์ชนิดไหนที่คุณผู้ชมเห็นแล้วต้องวิ่งหนีค่ะ
ไม่ได้ให้ส่งมาเปล่าปลี้ฟรีใด
เออส่งมาแล้วค่ะเราจะมีบัตรกำนันจากบิ๊กซีมูลค่าห้าร้อยบาท
มอบให้กับคุณผู้ชมถึงสองรางวัล
ส่งกันเข้ามานะคะ จะมาหาผู้โชคดีกันเนาะมาเรื่องนี้กันหน่อยนะครับทีมงานหมอปลา
แล้วก็ทางทนายภัยศาลนะครับได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้เสียหาย
หลายคนว่าถูกหลอกเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
เสียเงินไปเยอะก็ไปเจอกับผู้ต้องสงสัยจริง
แล้วงานนี้มีถกเถียงกันคนที่ขึ้นไม่ใช่หมอปลา
ใครคะแต่ว่าเป็นเมียหมอปลาครับ
มึงว่าผัว มึงว่าผัวกูไอ้ โอ้ยเขาวิ่งหนี โอ้ย พอน้อง คุณมาทำอะไรกันเนี่ย หน้าเหมือนใคร เฮ้ยพอครับห้ามเข้าเลยครับห้ามเข้าครับห้ามเข้าครับห้ามเข้าครับ เอาเอา
เอาขอดูอีกสักทีนึงนะแล้วฟังเสียงไปด้วย
อุ้ยเนี่ยดังปั๊บเลยอะ ดังแบบหนัก
ใครจุดประทัด ดังแป๊ะเลยอะ ไม่ได้จุดประทัดอะตบหัวเต็มๆนี่แหละ ค่ะเนี่ยครับ
เมียหมอปลาครับขึ้นเลยครับถึงก็ไปตบหัวแล้วก็วิ่งตามไปกระโดดถีบแบบขาคู่
โอ้โห ใส่ สุดแรง ภู เล็กไปถีบใส่ในลงผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงและหลอกลวงประชาชน
เนี่ยถูกตำรวจจับกลุ่มตัวไปโรงพักนะครับแถวบ้านแพ้วซึ่งภรรยาของหมอปลาเนี่ย
เรียกได้ว่าโอ้โหโมโหมากเลยทั้งตบหัวกระโดดถีบแล้วก็เนี่ยตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
เซไปชนกับรถยนต์แบบนี้เลยอะครับ คือเรื่องของเรื่องแกโมโห แกแต่ว่าโมโหอะไรอยากรู้จังเลยงั้น เออ
งั้นให้หมอเมียหมอปลาบอกเลยดีกว่าว่าผมโมโหอะไร
และบางคนลูกจะไปเรียนไม่ได้เรียนหนังสือนะ คือแบบมันมันเกินเป็นจุดเนี้ยแล้วที่สำคัญคือประเด็นหนักที่สุดเลยอะ
มาด่าผัวโอ้โหพอบวกสองเรื่องเกือบไม่ไหวแล้ว
เจอกูแน่เมื่อกี้บอกขึ้นรถว่าถ้ามันลงรถแล้วกูไม่ต่อยมึง
เรียกกูหมาเลย เนี่ยแหละผัวข้าใครอย่าแตะ บังอาจนะ โอ้โห
เนี่ยหมอปลายืนเขาก็โกรธแทนพี่นี่แล้วก็ยืนยืนเลยนะ
ใจ เมียสวยไม่พอเมียยังรัก โถเมียโมโห
ก็เลยซัดไปให้มันสมแค้นหน่อยแล้วสุดท้ายนะคะตำรวจก็กันตัว
แยกย้ายไปห้องสอบสวนแล้วค่ะครับอ่ามาพูดถึงเรื่องของคดีนี้บ้าง
หมอปลาได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากชาวบ้านนะว่ามีกลุ่มคนเนี่ยตั้งบริษัทขึ้นมา
อ้างว่าเป็นบริษัทเงินต่างชาติมีเงินลงทุนเป็นหมื่นล้าน
แล้วก็ไปหลอกชาวบ้านนะบอกว่ารู้จักกับนักการเมืองรู้จักกับรัฐมนตรี
แล้วก็ชวนมาลงทุนอสังหาริมทรัพย์บอกเลยว่าเงินปันผลนี่โอ้โหมากมายมหาศาล
ไม่พอนะคุณชนะยังไปหลอกชาวบ้านด้วยนะว่ามีค่าในหน้าให้ด้วยมูลค่าถึงห้าสิบล้านบาทอะ
เอาเงินไปล่อใจให้มาร่วมลงทุน
เขาบอกว่าลูกค้าต้องจ่ายค่าประเมินก่อนพอถึงเวลาจะจ่ายเช็คให้กับลูกค้า
พอมีคนร่วมลงทุนจริงปรากฏว่าทางบริษัทไม่จ่ายเงินให้กับผู้ร่วมลงทุน
มีคนโดนหลอกหลายคนทั่วประเทศเลยนะ มูลค่าสักเท่าไหร่โอ้โห หลายพันล้าน
ก็เลยต้องมีการไปแจ้งความไว้ที่สพบ้านแพ้วครับ
ค่ะแล้วหมอปลาและตำรวจบ้านแพ้วก็เลยวางแผนเข้าไปปิดล้อมและจับกลุ่ม
จับกลุ่มนายเพชรกริจชื่นชมอายุยี่สิบหกปีนี่นะคะผม คนผมทองนี่ใช่ไหม
อีกคนนึงคือนายธีรวัตรวิสุทธิแพทย์อายุสามสิบสี่ปีนะคะ

ทั้งสองคนเนี่ยนะคะก็มีความผิดฐานช่อกงและหลอกลวงประชาชน
นี่โอ้โหผู้เสียหายเขาทนไม่ไหวอะ

เอามือไปทำนี่นี่เห็นไหม
โอ้โหมาเอาบอกตรงนะถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีผู้สื่อข่าวนะ

เต็มแน่แล้วค่ะคือตอนที่เข้าไปจับได้นะ
คนกำลังพูดคุยอยู่กับในลงด้วย
คือเหมือนกำลังนัดผู้เสียหายมาเจรจานะคะ
ครับก็อย่างที่เห็นแล้วครับโอ้โหมันค่อนข้างจะชุลมุนวุ่นวายนะครับ
มีการทำร้ายร่างกายซึ่งบอกเอาไว้ก่อน
เราไม่ได้สนับสนุนในเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
คือถ้าเป็นคดีความแน่นอนแล้วฮะก็ต้องไปสู้กันต่อในชั้นศาล
ความรุนแรงพวกนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ
มันไม่ใช่ทางออกหรอกเราก็ต้องบอกกันเอาไว้
ไม่ใช่เอามาดูแล้วเห็นแล้วอย่างนี้ไปสะจงสะใจกัน

แต่ทีนี้เรื่องของการสอบปากคำของผู้ต้องหานี่นะ
ผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะคุณชนะ
หมอปลายังบอกอีกนะคะว่า
ได้มีการวางแผนบุกรวบกลุ่มผู้ต้องหาหลายครั้ง

และวางแผนกับตำรวจสภบ้านแพ้วเพื่อบุกจับกลุ่มกันในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน
ทีนี้หมอปลาบอกนะว่าอยากจะให้ผู้เสียหายรายอื่นเนี่ย
ออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจหน่อยไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดผลกระทบอะไรมาได้เลยตอนนี้นะคะ
ทนายภัยศาลยังเปิดเผยนะครับว่าเคสนี้เป็นการช่อกงทั้งประเทศจริง
และมั่นใจว่าไม่มีใครจะหลุดไปได้ต้องถูกจับกลุ่มอย่างแน่นอน
ทนายท่านว่าอย่างนี้แล้วก็ทีมงานของหมอปลาแล้วก็ทีมงานทนายภัยศาลเนี่ย
เขาบอกว่าได้วางแผนในการจับกลุ่มมาเป็นอย่างดีที่สุดก็ต้องขอขอบคุณทางตำรวจสภ.บ้านแพ้วด้วยนะ
แล้วก็ทางทีมงานที่ช่วยกันในการลงไปเพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้
จากการตรวจสอบข้อมูลบริษัทนะครับ คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าบริษัทของเขาเนี่ยอยู่แถวพระรามสอง
เป็นห้องเช่าร้างก่อนที่จะย้ายไปแถวลาดพร้าวซึ่งบริษัทบอกว่าจริงนะ
เขาไม่ได้มีรายงานบัญชีมาสามปีแล้วพนักงานสี่คนคุณชิสา
ค่ะ ก็ถือว่ามีแค่พนักงานไม่กี่คนนะคะส่วนคนที่ประเมินที่ดินก็เป็นพวกเดียวกับผู้ต้องหาใช่ไหมคะ
เออค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องของการหลอกลวงนี่โอ้โหเป็นเรื่องระดับชาตินะ
แล้วผลเนี่ยนะคะคือข้อหานี้ต่างกรรมต่างวาระก่อกับใครก็รับไปสี่คดีหนึ่งโทษหนึ่ง
กับอีกกี่คนกี่คนก็นับไปเพราะฉะนั้นโทษจะหนักมากนะ

ค่ะส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้คุณลุงเนี่ยกลุ้มอกกลุ้มใจเพราะว่าหลานชายเนี่ยเกิดอาการคุ้มคลั่งติดยาเสพติด
แล้วก็ ก่อเหตุทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายลุงอย่างรุนแรงนะคุณผู้ชมนะไปดูเหตุการณ์นี้กันก่อนเลยค่ะ

อ้าวดูค่ะมันอาจจะเบลอไม่ค่อยชัดแต่เราก็เขียนให้คุณผู้ชมเห็นแล้ว
ใครเป็นผู้เกาะเหตุใครเป็นผู้บาดเจ็บนะ
เรื่องราวเนี่ยทะเลาะกันระหว่างนายอนุสรชำนาญหมออายุห้าสิบห้าปีค่ะ
กับนายวีรยุทธ์ลำมสมัยอายุสี่สิบปีเป็นลุงกับหลานกัน
ฝ่ายหลานเนี่ยนะคะมีกำลังมากกว่าไง ยังหนุ่มยังแน่นเลยคว้าเอาท่อนเหล็กฟาดเข้าที่ศีรษะไล่ใบหน้าของลุง ก็เด็กกว่าเนี่ย
ลุงเนี่ยสลบไปเลยค่ะญาติญาติที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะก็กรีดร้องกันใหญ่เลย
เขาก็กลัวดิครับคนแก่แล้วอะโดนตีจนสลบลงไปงั้นอะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
หลังจากที่ทำการแจ้งความกับทางตำรวจแล้วนะครับนายวิรยุทธ์หลบหนีไปเลย
ตำรวจบอกว่านี่ไม่ใช่เหตุซึ่งหน้านะให้นำผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายไว้ก่อน
แต่ทางครอบครัวเขาก็กลัวจะไม่อันตรายสิ
ถ้าตำรวจไม่ดำเนินคดีนะเดี๋ยวยังไงเนี่ยก็ต้องขอให้นำตัวนายวิรยุทธ์เนี่ย
ส่งไปบำบัดในเรื่องของยาเสพติดด้วยเพราะดูแล้วไอ้ที่ทำไปน่ะน่าจะเป็นเพราะฤทธิ์ยา
ล่าสุดนะคะทางทีมข่าวไปพบกับนายอนุสรผู้บาดเจ็บเนี่ยก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าหลานชายมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
มักจะคุ้มคลั่งควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
ทำร้ายคนในครอบครัวรวมถึงตัวลุงเนี่ยบ่อยครั้ง
ลักษณะก็คือเหมือนบีบคอตบเตะทุกสิ่งทุกอย่างนะ
ก็เลยทำให้มีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาโดยตลอด
ส่วนวันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะหลานชายคนนี้มาตะโกนด่าหน้าบ้าน
คือด่าไม่มีสาเหตุนะคุณชนะ
ตัวลุงก็เลยบอกไล่ไล่ให้ออกไปสุดท้ายมีปากมีเสียงกันค่ะ
โอ้โหเนี่ยแหละครับแล้วบอกว่าตัวเขาเองคว้าท่อนเหล็กจะป้องกันตัวนะ
แต่ไปพลาดท่าเจอหลานมันฟาดมาที่หัวจนสลบซะก่อน
หลังเกิดเหตุเนี่ยหลานก็ยังวนเวียนกลับมาที่บ้านอยู่นะ
ตัวเองก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยของคนในบ้าน
อยากให้ตำรวจเนี่ยจัดการอะไรซะหน่อยอย่างน้อยเอาตัวไปบำบัดก็ยังดี
เคยทะเลาะกันกับผู้ก่อเหตุไหม แต่ถึงขั้นลงไม้ลงมืออะไรกันงี้ไหม ก็เคยลงไม้ลงมือกัน อืมบีบคอแต่ไม่ถึงขนาด อ๋อเลือดตก ยางออกเนาะ เห็นว่ากับแม่เขาก็เคยใช่ไหม เคย ลงลงครั้งหนึ่ง คอผม เลือดออก ลูกชายก็โดนเลยเขาตบโดนเตะ ประจำอะกลัวเด็กในบ้านเยอะ อืม อ๋อก็คืออยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำไงบ้างอะ
ให้มาเอาไป อืม โอ้โหดูสภาพลุง ตา นะทางทีมข่าวเราไปตรวจสอบต่อยัง
พันธบทเอกประเวทศรีนาคผู้กำกับการสภพระนครศรีอยุธยานะคะ
ท่านบอกว่าหลังรับแจ้งเหตุแล้วตำรวจเข้าไปตรวจสอบแต่ไม่เจอตัวนายวีรยุทธ์
ก็เลยแนะนำให้คุณลุงผู้บาดเจ็บเนี่ยไปตรวจร่างกายก่อนแล้วนำใบรับรอง แพทย์ มาประกอบ สำนวน ให้ลุง ที่รับบาดเจ็บเนี่ย
จากนั้นค่อยมาแจ้งความทีหลังซึ่งช่วงบ่ายนี้นะคะ
ทางคุณตำรวจจะนัดผู้บาดเจ็บมาให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วจะออกหมายเรียกนายวีรชัยผู้ก่อเหตุ
มารับทราบข้อกล่าวหาตำรวจยืนยันนะว่าเรื่องนี้ตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ครับ อากาศร้อนสำคัญอารมณ์อย่าร้อนตามนะ ทะเลาะวิวาทนะ จริงค่ะ
เฉพาะบนท้องถนนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรื่องเล็กมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
เนี่ยฮะไปเจอเหตุการณ์หนึ่งหนุ่มคนหนึ่งขับรถเก๋งหนุ่มอีกคนนึงขับบิ๊กไบท์
ไม่รู้มีเรื่องอะไรกันแต่คุณตำรวจอุตส่าห์อยู่ตรงกลางคอยห้ามแล้ว
แต่ทั้งคู่เหมือนจะไม่ยอมแถมมีอาวุธกันด้วยครับ
เดี๋ยวพวกเดี๋ยวพวกมานี่มานี่
มานี่มานี่
โอ้โห นี่ต่อหน้าต่อตาตำรวจนะเนี่ย เอายัง ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ ใช่ ค่ะ
แต่เท่าที่เห็นทั้งคู่ต่างมีอาวุธ ดูเข้าไปในรถเก๋ง
มีดหรือดาบ เออเห็นไหมวงแดงนั่นน่ะ
อะแล้วรถมันก็เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนอ้าวดูบิ๊กไบท์ โอ้โหยาวกว่าเอียง
คุณดูมีดดูดาบ ไม่ได้มาเทียบวัดไซส์อะไรกันนะ
แต่เรื่องของเรื่องให้ดูที่อาวุธ ไม่ได้เกี่ยวว่าใครยาวกว่าไกล ก็ นี่ไง
แต่ว่าของใครมันก็แทงแล้วก็เป็นอันตรายได้อะ ไม่ก็คือคิดดูว่าคุณมีมีดยาวขนาดนี้คุณพกไว้ทำไมไง
มันเจตนาหรือเปล่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นยังไงอะ
ก็คลิปนี้ถูกเผยแพร่ผ่านแฟนเพจเฟซบุ๊คเจ๊ม้อยวีพลัส
พร้อมระบุเรื่องราวว่านุ่มไล่ฟันรถเก๋งมีดยาวคามือน่ากลัวค่ะ
โชคดีที่ตำรวจเข้ามาห้ามไว้ทันอืม เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปพบกับเจ้าของคลิปนะ
คือคุณคุณากรแก้วเรืองอายุสามสิบปีนะคะซึ่งเขาเป็นพนักงานขับรถโดยสารประจำทาง
อืมเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้เห็นไหมภาพมันก็เลยจะอยู่มุมสูงนิดนึงอ่าฮะ
เขาเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนประมาณห้าโมงเย็น ครับ
ระหว่างที่พี่เขาเนี่ยกำลังขับรถเมย์มาตามเส้นทางปกติมาถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดอยู่อืม
จากนั้นนะคะก็เห็นว่าคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยหยิบมีดยาวมาไล่ฟันกระจกหน้ารถเก๋ง
รถเก๋งก็พยายามขับหนีขับโยกไปโยกมา เออ
สุดท้ายนะคะก็จอดรถแล้วก็หยิบมีดสั้นจะมาสู้กันแบบนี้
โชคดีที่ว่าคุณตำรวจเขามาเห็นแล้วก็มาระงับเหตุเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อหน้าต่อตาคุณตำรวจ
ไม่เกรงกลัวกันเลย เอ้าคุณคุณากรยังบอกอีกว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไงต่อ
เพราะว่าเขาก็ต้องขับรถเขาต่อไปไง ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าสาเหตุที่ทั้งสองฝ่ายจะทะเลาะกันมันเกิดจากเรื่องอะไร จริงค่ะ
เดาเอานะอาจจะขับรถปาดหน้ากันไปมาเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่หลังจากเกิดเหตุก็มีรายงานว่าทั้งคู่ ไม่แน่
นะครับต่างฝ่ายต่างก็ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้ที่สนมีนบุรี
เบื้องต้นนะทีมงานของเราเนี่ยไปสืบทราบมาว่าทั้งคู่น่าจะเคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อน
พูดง่ายอาริเก่าดันมาเจอกันบนท้องถนน อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น ก็เลยเป็นแบบนี้
แล้วดูพกอาวุธมีดกันแบบนี้นะคะก็ต้องว่ากันไปตามผิดถูก
ตอนนี้ทั้งคู่แจ้งความที่สนมีนบุรีแล้วถูกไหมคะ
แต่ละคนก็ต้องให้ปากคำกับคุณตำรวจแหละนะคะว่ากันไปตามข้อเท็จจริง นะคะ ถูก
ใครทำอะไรต้องรับข้อหานั้นไปแต่ว่าเราเอามาให้ดูก็คือเตือนกันอย่างไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เช่นเดียวกับการขับรถบนท้องถนนนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ต้องระวัง
อย่างรถเก่งคันนี้ขับมาแต่อาจจะมองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ก็เลยเฉียวไปแบบนี้ค่ะ
สุดระทึกเหมือนกันนะคุณดูค่ะ
ภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้ขับมาตรงตามทางดูเหมือนจะไม่มีอะไร
แต่คุณผู้ชมสังเกตรถเก๋งสีขาวให้ดีคันที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ
อาจจะทำให้รถเก่งคันนี้มองไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ด้านข้าง
อยู่ด้านซ้าย นะพอเขาเบี่ยงแบบแซงไปแล้วเนี่ยค่ะ
ก็เลยไปเฉียวกับมอเตอร์ไซคันนี้จนทำให้รถล้มลงไปเลยคุณชนะ
แล้วล้มอย่างนั้นเราก็เป็นห่วงนะรถหลังถ้ามาเร็วมันจะเบรกไม่ทันนะดิ
โอ้ยเนี่ยค่ะจังหวะนี้เลยโอ้เห็นแล้วก็หวาดเสียวจะยังไง
แฟนเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สองเขานำมาแชร์ให้เราดูเพื่อเตือนกันเป็นอุทาหรณ์
เราก็มาย้ำเตือนกันอีกทีด้วยความห่วงใยค่ะ
อีกสักหนึ่งเหตุนะครับขับรถออกจากซอยบางทีต้องระวังรวมไปถึง
รถที่วิ่งทางตรงก็ต้องสังเกตให้ดีว่าซ้ายขวามีใครจะออกหรือไม่
ไม่อย่างนั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ

ยังไม่บอกนะว่าใครผิดใครถูก
กรถทางตรงดูก่อนเลยแล้วกันนะ
ซ้ายขวามีรถจะออกจากซอยหรือไม่
ส่วนรถที่ออกจากซอยคุณต้องระวังให้มาก
เพราะรถที่เขามาจากเส้นใหญ่ทางตรงเขามักจะมาด้วยความเร็ว
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะออกจากซอย ขอนะครับรอให้มันแบบว่าโล่งจริงแล้วค่อยออกมา
ไม่งั้นเนี่ยเกิดอุบัติเหตุมีโอกาสที่จะทำให้เสียชีวิตได้เลยนะ
เอา มาฝาก เตือนกันนะด้วยความเป็นห่วงถูก ต้อง ค่ะ
ขอบคุณภาพนี้จากศูนย์ควบคุมความปลอดภัยเทศบาลเมืองจันทบุรีครับ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องราวที่เราถามคุณผู้ชมไปว่า
ถ้าเจอสัตว์อะไรแล้วคุณวิ่งหนีแล้วก็
อยากจะถามเหมือนกันถ้าเจอจราเข้จะหนีไหม
จะอยู่เหรอเดี๋ยวมันก็แง่มเอาให้เหรอ

เขาจะเอาจราเข้มาทำเมนูอาหาร
เฮ้ยธรรมดาที่ไหนเอาถ้าอยากจะรู้ว่ามีเมนูเด็ดอะไรบ้าง
ติดตามพร้อมกันในช่วงสบัดทั่วไทย
ตอนที่แล้วผมพาทุกคนมาลงบ่อจอระเข้
ที่มีจราเข้ไซส์ใหญ่ ระดับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถึงสี่ร้อยตัว
แต่ขอบอกเลยนะครับว่าตัวที่เห็นในบ่อนี้เนี่ยยังเรียกว่าเบบีเบบี
นะครับ ถ้าได้มาเจอกับคุณปู่เข้แล้วล่ะก็ ถ้าผมลงไปเนี่ย น้องกลืนผมได้ทั้งตัวเลยนะฮะ ใหญ่มากครับคุณผู้ชม
ไม่อยากจะนึกเลยนะครับว่าถ้าจับคุณปู่เข้มาเลาะหนัง
จะต้องใช้มีดใหญ่ขนาดไหนแต่ต้องคิดเล่นเล่นครับ

เนี่ยเฮียสิทธิ์เขาบอกว่าของรักของเขาแหละครับ
เพราะเลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นแรกเลยแหละครับ
ได้ลงมีดหัดเลาะหนังจอราเข้แล้ว
โอ้ยบอกเลยครับว่าทั้งตื่นเต้นหวาดเสียว
พอได้จับหนังจระเข้จริงๆแล้ว
มันก็ไม่แข็งอย่างที่คิดเลยนะครับ

เฮียสิทธิ์บอกว่าหนังจราเข้ถ้าตัวสวย
ไม่มีรอยแผลเนี่ยราคาจะแพงเนี่ย
ตัวละเกือบหมื่นบาทเลยทีเดียวครับ
แต่ถ้าเลาะหนังไม่ชำนาญทำหนังขาด
ผมมือไม้อ่อนเลยทีเดียว
กลัวจะทำหนังจราเข้เขาเสียหายนะสิครับ
คงต้องปล่อยให้มืออาชีพเขาจัดการต่อแล้วล่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับต่อไปเป็นการแล่เนื้อใช่ไหมฮะ ครับ

เรามาดูบ้างว่าส่วนไหนจะสามารถเอาไปทำอาหารอะไรได้บ้าง

ปึ๊บอุ้ยเอ้าไม่มีกระดูกครับทำไมมันขาดง่ายอะ

ต้องเล็งให้ถูก นะครับ ตรงข้อพอดีนี่คือข้อครับ เข้าข้อ พอดี เลย คิด

ตัดขาดตรงนั้นลงลงไปเลย

ไม่ว่าจะเลาะเนื้อจราเข้ส่วนไหนออกมา
เฮียสิทธิ์ก็เล่าได้หมดเลยนะครับว่า
เนื้อส่วนนี้เอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง
เนื้อตุ๋นทอดกระเทียม
สารพัดเมนูจริงครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะได้ลองกินเนื้อจราเข้
เมนูอะไรกันนะตามไปดูกันเลยครับ
ไปครับคุณแม่ เทลงไป
โอ้โหและนี่คือเนื้อจระเขียว
ไม่ใช่เนื้อจระเข้แดดเดียวใช่ไหมครับ
หลังจากที่เราแร่เนื้อจราเข้มาแล้วครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเรามาลองชิมทีละเมนูเลยดีกว่า
อันนี้เดี๋ยวเรารอสักพักเนาะ นะครับกว่าจะได้ที่นะครับครับ

นี่คือไส้กรอกเนื้อจระเข้ครับ

คุณผู้ชมครับอร่อยกรุบหนุบอร่อยแล้วก็มันมากครับ
เฮ้ยโอ้โหหันมาอะไรเสร็จแล้วครับคุณแม่
แดดเดียวทอดเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห ดูสิมันแบบนี้กำลังร้อนเลยนะครับ
มาคุณผู้ชมลองก่อนเลยไหมกำลังร้อน
อ่าครับเฮียครับโอ้ยขอถามนิดนึงครับ
เนื้อแดดเดียวเนี่ยเราทำยังไงบ้าง
เราจะใช้เนื้อช่วงบ้องตันช่วงหางอะ
มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆ แล้วเราก็จะหมักด้วยเครื่องเทศ

คุณผู้ชมอร่อยอะน้ำจิ้มก็อร่อยอร่อยกว่าเนื้อหมูอีกอะ

ไส้อั่วนี่ใช้ส่วนรวมเลยครับในเนื้อจระเข้ทุกส่วนเอามารวมกัน
อร่อยครับคุณผู้ชมมันเผ็ดมันแซ่บมันมีความนัวของลาบ
แล้วก็พอไปบวกกับเนื้อจราเข้เนี่ยเข้ากันได้อย่างลงตัวมากเลยคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้ว ปิ้งย่างนะครับผม ปิ้งย่างครับ
เป็นเนื้อจระเข้ปิ้งย่างครับอ๋อจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้ละ
เนื้อจราเข้ที่มีความแน่นมีความเหนียวแต่ไม่ได้เหนียวมาก
ขณะที่เคี้ยวยากมันอร่อยครับคุณผู้ชมครับ
ใครที่ยังไม่ลองนะครับอยากให้เปิดใจนะเนื้อจระเข้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่ช่วงนี้อาจจะแบบอุ๊ยเนื้อหมูแพงเนื้อไก่แพง
หันมากินเนื้อจราเข้ก็ได้นะครับ รสชาตินี่อร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับ
นี่แหละครับวิถีคนทำฟาร์มจอราเข้ต้องเรียนรู้เรื่องของการเลี้ยงดู
การชำแหละการแปรรูปและคิดค้นเมนูใหม่
เหมือนอย่างเฮียสิทธิ์คนนี้ถึงจะปังเห็ง
ตอนหน้าสะบัดทั่วไทยจะพาไปชมเรื่องราวแบบไหน
อย่าลืมติดตามกันนะครับ
ปิ้งย่างอะโอ้โหอร่อยอย่างนี้เลยจริง ใช่ใช่ใช่คล้ายๆอยู่แต่มันจะหนุบๆกว่า เขาว่าเหมือนเนื้อไก่จริงไหม อ่ามีโอกาสไปลองแล้วขอบคุณโจด้งด้วยเดี๋ยววันจันทร์มาถามเขาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะส่วนช่วงนี้จะชวนชาวกรุงมาสะท้อนปัญหาการใช้ชีวิตหน่อยค่ะ
ใครเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ
พิมพ์ข้อความหรือคลิปวิดีโอลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวของคุณผู้ชม
แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานครมาด้วย
ถูกต้องครับรับรองเลยว่าเราจะได้ทราบแน่นอน
เพราะเดี๋ยวเราจะตามไปดูดไปดูหน้าเฟสของคุณผู้ชมเอง
หาเดี๋ยวเราจะส่งตรงไปถึง

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด

คู่กัดสะบัดข่าว

เขาบอกว่าพระเนี่ยท่านไล่ผีได้สิ่งไม่ดีไล่ไปหมดเลย
ค่ะแต่นี่เอาจริงตัวแบบนี้พระท่านก็ไล่ได้ครับ

ไล่เลยไล่ตัวเงินตัวทองก็ได้ น้องจีจี้นี่เอง
นี่ถ้าไม่ไปเหรอเดี๋ยวเจอข่าวสารเสกเดี๋ยวเจอน้ำมนต์
นะโอ้โหแล้วตัวมันเล่เลยอะ ตัวตัวใหญ่ด้วยนะ
เอาเหตุการณ์แบบนี้เอาจริงนะต้องให้กู้ภัยจัดการเนอะ
อาจจะเป็นช่วงเวลานาทีฉุกเฉินมั้งคะ

เป็นการผสมผสานกันระหว่างพระและกู้ภัย
จนกลายเป็นพระกู้ภัย
มิติใหม่ของการช่วยจีจี้
จีจี้เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของตัวเงินตัวทอง
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณสถานที่แห่งหนึ่ง
แต่เห็นแบบนี้ก็น่าจะปลอดภัยทั้งจีจี้และผู้คนด้วยนะคะ
และรายชื่อผู้โชคดีก็มีเช่นกัน

เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับผู้ที่เป็นผู้โชคดีของเราในวันนี้นะฮะ
ท่านแรกเลยคุณพานุเจี๊ยบ

ช้างอะไรช้างตกมันครับ
ใช่น่ากลัวมากเลยนะคะและอีกท่านหนึ่งนะคะที่เป็นผู้โชคดีคือคุณภาวนีบอกว่ากลัวแมลงสาบมาก
ไม่รู้มันจะวิ่งหรือมันจะบิน
บางทีเราไม่รู้จริงนะแมลงสาปเนี่ย
กลัวจริงอย่างนี้ก็รับของไปเลยนะคะส่วนผู้โชคดีรอรับการติดต่อไปค่ะ
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่เราหมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง